อุ๊ยอ้วนจัง ดำจัง เตี้ยจังอย่างเงี้ย ม
ไม่มีใครชอบป่ะอุ้ยพูดเล่นไม่ได้ตั้งใจ
คือมันไม่มีใครชอบเว้ย
ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องมาบูลลี่เราขนาดนี้
น้ำหนักเราขึ้นอะมันก็ขึ้นที่ตัวเราเองไม่ได้ไปขึ้นกับพวกคุณซะหน่อย
รู้สึกมั่นใจในตัวเองน้อยลงอะ
ซึ่งจริงๆมันไม่ควรเป็นแบบนั้นเลยอะ
คือเราอะตอนแรกเรา ผอมกว่านี้เยอะ
แต่ว่าเราอะขาหักใช่ไหมแล้วเราก็เลยไม่ได้ขยับร่างกายอะไรอย่างเงี้ย

มาเว้ย
คน เมื่อเช้าตื่นมาใช่ไหม
แล้วก็เห็นข่าวอันนึง
เหมือนเขาโดนแบบบูลลี่เรื่องว่าทำไมเขาอวบขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่โม จะพูดถึง

จากที่เราเดินได้แล้วเรากลับมาเต้นได้เว้ย ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องมาบูลลี่เราขนาดนี้ น้ำหนักเราขึ้นอะมันก็ขึ้นที่ตัวเราเองไม่ได้ไปขึ้นกับพวกคุณซะหน่อยรู้สึกมั่นใจในตัวเองน้อยลงอะ ซึ่งจริงๆมันไม่ควรเป็นแบบนั้นเลยอะ คือทุกคนมีความสวยของตัวเองอะมัน มันไม่ควรมีการบูลลี่หรือว่าทักอะไรแบบนี้แล้วอะนึกออกปะถ้ามีคนมาทักคุณว่าแบบอุ๊ยอ้วน
มันก็ไม่มีใครชอบป่ะอุ้ยพูดเล่นไม่ได้ตั้งใจ คือมันไม่มีใครชอบเว้ย นึกออกปะ เราไม่ควรไปทักเรื่องหน้าตารูปร่างอะไรของคนอื่นเขาอะ